แบบนี้ก็ไม่น่าจะผิดนะที่บอกว่าคนทำดีก็ต้องได้ดีตอบแทนไป
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ยิ่งการันตีได้เลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะพื้นเพเป็นชาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือได้รับฉายานะบอกว่าเป็นนางฟ้าของหมาวัดนะคะ
เธอมีจิตใจที่เป็นกุศลมากแล้วก็จิตใจดีมาก
หลังจากที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเสร็จเนี่ยก็จะใช้เวลาว่างเข้าวัดเข้าวา
อกจากจะทำหน้าที่ในฐานะพุทธศาสนิกชนนี่อีกหนึ่งอย่างค่ะที่เธอทำ
ทำแบบนี้ค่ะมานานหลายปีแล้วก็คืออาบน้ำให้หมาวัด
แล้วหมาบางตัวเนี่ยลักษณะก็พิการด้วยนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าทำดีต้องได้ดีเนี่ย
เพราะว่าล่าสุดค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้
พลตำรวจตรี กันสวรรค์จันทรเสนเป็นผู้แทนพระองค์เชิญพระราชทาน
พระราชกระแสรับสั่งชมเชยมามอบแก่นางสาวณพัศวรรณชูแก้วหรือว่าคุณพึ่งนะคะ
ซึ่งเธอและครอบครัวก็บอกว่ารู้สึกปราบปลื้มในพระราชกระแสชมเชยอย่างที่สุด
คือยังหาไม่ได้เนี่ยนะคะฟังเสียงคุณนภัสวรรณกันหน่อยค่ะ
ดิฉันจะ มุ่งมั่นตั้งใจทำความดีต่อสังคมและทำจิตอาสาต่อไป เท่าที่กำลังและความสามารถของดิฉันจะกระทำได้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนอกจากทำแบบนี้แล้วนะคะเธอยังเคยช่วยช่วยเหลือนะ
ช่วยเหลือบริจาคเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้แก่ผู้ยากไร้ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยรู้จักเธอและครอบครัวเป็นอย่างดี
เพราะว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และหมั่นเข้าวัดทำบุญตักบาทเป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะวันพระ
จะไม่ขาดเลยนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยก็คือนางฉลวยชูแก้วบอกว่ารู้สึกปลื้มใจมากที่ลูกสาวเป็นคนดี